คุณผู้ชมครับมีรบพอของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่รังสิตนะฮะ
ในการเป็นช่องทางเอาไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
แต่เพื่อนรบพอขัดขวางเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เรื่องมันแดงทำให้เขาโดนไล่ออกจากงาน
สุดท้ายเขาย้อนกลับมามาแทงเพื่อนรับประพอจนเสียชีวิตคาที่
ติดตามเรื่องราวนี้จากรายงานครับ
พนาทีที่นายสุรชัยกตโทหรือชัยอายุ หกสิบเอ็ด ปีผู้ตายถือมีดและไม้ไผ่วิ่งเข้าไปหานายสมหวังธงชัยหรือแดงอายุ ห้าสิบสอง ปีผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตรปภ.
จากนั้นทั้งสองฝ่ายเปิดศึกวิวาดกัน

ตะโกนขอความช่วยเหลือก่อนจะล้มลงที่หน้าบันได

ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เหตุเกิดค่ำวันนี้ที่บริเวณหน้าหอพักอาจารย์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี

ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงกร

ซึ่งเป็นรปภมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ถูกมีดแทงที่หน้าอกขวาหนึ่งแผลจนเสียชีวิต
สอบถามนายอุดรเต็มดีหัวหน้ารปภ.

คนก่อเหตุเป็นรอปภอยู่ที่นี่ได้ สี่ถึงห้า เดือน
แต่เพิ่งถูกพักงานเมื่อสองวันก่อน

ไม่อนุญาตให้ใครเข้าออกยกเว้นรถขยะ
แต่คืนเกิดเหตุผู้ตายทำหน้าที่

เสียงและใช้มีดแทงนายชัยจนเสียชีวิต
ส่วนตัวคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจฝังใจเจ็บที่ผู้ตายทำให้ถูกไล่ออก
ประกอบกับต้องการใช้ประตูนี้เพื่อซื้อยาเสพติดจึงก่อเหตุขึ้น
เพราะว่าคนคนที่จะมาเปิด ประตูนี้ก็คือว่าไม่ได้เป็นรอปภแล้ว

แกคงจะไม่ยินยอมให้กุญแจ

แล้วพอคนที่เสียชีวิตน่ะเคยเคยบอกให้ผมว่า
จะเห็นว่าเปิดประตูออกไปแล้วก็มีการส่งของส่งยาส่งอะไรให้กัน

ขณะที่หลานสาวของผู้ตายได้รับศพลุงมาประกอบพิธี
ที่วัดเกิดการอุดมอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เปิดเผยว่ารู้สึกโกรธแค้นผู้ก่อเหตุ
และสงสารลุงที่ถูกแทงตายในหน้าที่
ถ้ามีคนเข้ามาช่วยห้ามลุงคงไม่เสียชีวิต
รู้สึกสะเทือนใจว่าทำไม ทำไมถึงไม่มีไม่มีใครลงมาดู
ทำไมถึงไม่มีใครมามาห้ามหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
จนกระทั่งตอนที่เขาชกต่อยกัน
ถ้ามีคนมามาห้ามมาดูหรือว่ามีใครมามาปามมาช่วยแยกอะไรนะ
ลุงคงไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะคะ
สำหรับนายแดงผู้ก่อเหตุตำรวจจับกุมได้แล้ว
ที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
เบื้องต้นรับสารภาพและอ้างว่าโมโหผู้ตาย

และใช้ไม้ตีก่อนจึงใช้มีดที่พกมา
จ้วงแทงจนเสียชีวิต
บอกมึงเอาไงกูจะกลับแล้วเนี่ยเขาก็ด่าพ่อผมผมพ่อมึงเข้ามาใหม่อะ
เขาด่าบอกให้มึงด่าพ่อกูเรื่องอะไรเนี่ย เขาเขายืนเฉยบอกมึงขอโทษกูเลย ด่าพ่อกูเรื่องอะไร พอเขาขอโทษผมพอขอโทษเสร็จเขาก็เดินไปหาไม้มาตีหน้าผมเลย
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะ

และจะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

สุภกิจตะโกนจีนถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน